สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ
ทุกวันค่ะตอนเช้าเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์
นางแองจี้ดีใจว่าเราทำถูกหมดแล้ว
ไม่งั้นทุกทีก็จะผิดนะ
โมงเช้าค่ะแน่นอนไปจนถึงเจ็ดโมงกันเลยทีเดียวนะคะ
วันนี้เราไลน์กันมาได้
พาดหัวกันทุกเรื่องเราจะมาเล่าให้ฟัง

นะฮะนี่ปึ๊บปึ๊บนี่เลยนะฮะ

คุณผู้ชมค่ะ ย่านแจ้งวัฒนะเมืองทองประชานิเวศ
แล้วก็ตรงที่เขาไปดูคอนเสิร์ตสนีวสันนะฮะ
ดูเสร็จออกมาก็ได้เพลงน้ำท่วมต่อเลย จากฟินาเล่ของพี่ป้อมพี่โต๊ะ นะฮะไม่หยุดเลยโดยเฉพาะ นั่นไง ฝนตกไม่หยุด
วันเสาร์นะฮะทั้งคือทั้งวันเนี่ยตกไปมาแล้วแต่คืนวันเสาร์เนี่ยหนักมาก
ส่งผลให้น้ำท่วมหลายที่แล้วก็ระบายไม่ทันนะฮะ
ทางผู้สื่อข่าวเนี่ยก็เข้าไปสำรวจพื้นที่เลยค่ะที่
ชุมชนคลองเปรมประชากรนะฮะแขวงศรีกันเขตดอนเมืองกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
ซึ่งมันลามไปถึงหลายที่เลยค่ะเขาบอกว่าน้ำท่วมเมตรเมตรกว่า
ก็คือค่อนตัวเลยค่ะพี่แล้วก็ขังอยู่อย่างนั้นนะฮะ
อยู่บนถนนแล้วก็ไหลเข้าบ้านบ้านคนซึ่งบ้านคนอยู่ต่ำกว่าถนน
เป็นชุมชนที่อยู่คลองเปรมประชากรก็คือเกาะคลองเปรมไปยาวเนี่ย
แล้วก็เลื้อยไปแบบว่าเป็นวงกว้างเลยฮะ
คุณวิชัยซึ่งเป็นซึ่งซึ่งบอกว่าอยู่ที่อยู่ที่ชุมชนเนี่ยนะคะบอกว่าน้ำท่วมขังตั้งแต่เวลา
อันนี้คือเมื่อวันเมื่อวันเสาร์นะฮะตั้งแต่สี่ทุ่มเมื่อคืนวันที่ยี่สิบสี่
จนกระทั่งถึงตอนนี้ยังไม่ลดลงตนอาศัยอยู่กับหลานชาย
แล้วก็หลานไปทำงานไม่กลับบ้านตอนนี้ก็ขนของกัน
อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งในหนึ่งในที่เราที่ผู้สื่อข่าวเขาไปดูมา
ตนนั้นไม่ได้นอนเลยต้องเฝ้าระวังเพราะน้ำมันไหลเข้ามาเรื่อย
จากการลงพื้นที่นะคะได้สำรวจเพราะว่าชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน
จากน้ำท่วมเป็นจำนวนหลายบ้านเรือน

เพื่อให้การระบายน้ำออกไปเป็นอย่างรวดเร็วแต่ก็ไม่ทันนะคะ
ชาวบ้านหลายคนนี่ตั้งข้อสังเกตว่า
การที่เกิดน้ำท่วมในครั้งนี้เกิดจากเจ้าหน้าที่รัฐต้องการไล่ที่ชาวบ้าน
จากก่อนหน้านี้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ
ที่บริเวณสะพานคลองเปรมประชากร หรือสะพานเหล็ก
แต่ต่อมาได้นำเครื่องสูบน้ำออกทำให้น้ำนั้นท่วมขังดังกล่าว
อันนี้ตอนนี้กรทมเขาไม่ต้องไล่แบบนี้แล้วนะคะ
ไปดูชุมชนป้อมมหาการไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปล่อยน้ำท่วมอันนี้
อันนี้เราก็เห็นต่างนะ
ต่อไปนะคะกรุงเทพตอนบนและปริมณฑลและจังหวัดนทบุรีนั้นก็มีน้ำท่วมขัง
นี่บริเวณที่ขังเลยนะแจ้งวัฒนาถนนสามัคคีประชานิเวศสองเนี่ยอยู่นานเลย
แต่พอหลังจากที่น้ำน้ำท่วมอย่างนี้แล้วนะครับ
พอวันเมื่อวานนี้พอฝนไม่ตกปุ๊บ เส้นหลักนี้ก็ระบายออกได้
แต่ก็ยังขังอยู่ในช่วงสามัคคีประชานิเวศสองนี่ก็ยังอยู่นะคะ
เพราะว่ากรมชนประธานนั้นระบายน้ำจากคลองเปรมไปยังคลองรังสิตเนี่ยมันช้า
น้ำมันเยอะนะแล้วก็มีเรื่องขยะด้วย
ประตูระบายน้ำจุฬาลงกรนั้นเร่งระบายน้ำที่คลองรังสิตนั้นทำให้ลดลงไปได้ยี่สิบเซน
อันนี้พวกที่อยู่ในชุมชนที่เป็นที่ต่ำกว่าถนนเนี่ยเป็นอย่างนี้หมดเลยนะฮะตามรูปนี้เลยนะฮะ
ตามภาพนี้ นี่ไง ก็มาดูมามาดูกันแล้วก็คือช่วยช่วยช่วยเหลือตัวเองกันไป เออ
แน่นอนเลยนะฮะวันนี้สวนดุสิตโพไปถามประชาชนนะฮะเรื่องน้ำท่วมนี่
ผลการสำรวจนั้นใช้ตัวอย่าง หนึ่งพันสามร้อยสี่ ตัวอย่างนะคะระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ ก็คือตั้งแต่ สิบเก้า ถึงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเขาบอกว่า
กังวลเรื่องน้ำท่วมไร่นาทางเกษตรเนี่ยหนักสุดเลยคือ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์
แล้วก็อุบัติเหตุจากน้ำท่วมนี่ก็กังวล แปดสิบเปอร์เซ็นต์
กลัวว่าจะมีลงมาอีกขังแล้วระบายไม่ทันรอระบายก็ยังไม่ระบายอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไม
ทำไมเปอร์เซ็นต์มันเยอะเยอะโรคที่มาจากน้ำและสัตว์มีพิษอีก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์
มันมาจากไหนทำไมมันเกินร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะ
หมายถึงว่ามันคือทุกอันเนี่ยตั้งไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคนเนี่ยก็กังวลเรื่องนี้กันหมด
จากนั้นประชาชนบอกว่าอยากให้รัฐบาลแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างไรนะคะ
คือต้องการให้วางแผนระยะยาวอย่าทำครั้งต่อครั้งต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นรับมือก่อนเข้าหน้าฝน
อันนี้เข้าแล้วท่านผู้ชมค่ะนะแล้วก็อยากให้มีการแจ้งเตือนให้ให้ประชาสัมพันธ์มากกว่านี้
แล้วก็บทลงโทษที่รุนแรงสำหรับพวกบุกลุกป่าเผาป่าทิ้งของลงแม่น้ำอยากให้บทลงโทษรุนแรง
ไม่ใช่แบบจุ้ยจิ๊บปรับไม่กี่พันบาทอย่างนี้มันทิ้งกันหมดนะฮะ
แล้วก็ตั้งศูนย์ช่วยเหลือเนี่ยให้มันอยู่ในพื้นที่ต่างๆ อย่าเป็น อยู่อยู่อยู่น้อยๆอยู่ในที่หลักๆ อยากให้กระจายออกไปอืม
ส่วนที่ความมั่นใจว่ารัฐบาลจะ รับมือกับน้ำท่วมนี้ได้หรือไม่นะฮะค่อนข้างมั่นใจ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่มั่นใจ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มั่นใจมาก ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะฮะ
แล้วก็ไม่มั่นใจ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือมั่นใจมากสุด

มั่นใจมากสุดคือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ถึง หกสิบ
ไม่มั่นใจเลย มั่นใจมาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไงไม่มั่นใจเลย
สี่เปอร์เซ็นต์ จริงมันใกล้กันมากเลยนะไม่มั่นใจเลยกับมั่น
อันนี้แต่ว่ามันน้อยลงไงแต่ค่อนข้างมั่นใจเนี่ยเป็นหลักใหญ่ห้าสิบ
เพราะว่าน่าจะมีบทเรียนจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่น่าจะพลาด
นะเพราะว่าทุกปีมีฝนตกหนักตลอด

นั่นคือประเด็นแรกเลยนะที่ควรจะทำ
ในกรุงก็คือปรับเปลี่ยนนิสัยและพฤติกรรมของคนอยู่
เพราะอะไรเรามีที่ทิ้งขยะใหญ่แต่ว่าประชาชนของเราไม่สามารถจะจ่ายตังค์
เพื่อแบกของไปทิ้งได้คือรู้สึกเป็นการสิ้นเปลืองทิ้งลงแม่น้ำซะเลยง่ายดี

ด้วยความสะเพราของมนุษย์ ที่มีการ อาศัยอยู่ใน ใช่ค่ะ เอง
เวลา เห็น ลื้อ ท่อระบายน้ำเราจะเห็น ว่ากองสูงมากแล้วมีของที่ไม่น่าทิ้งลงไป เลย ใน เมืองอย่าง เงี้ย เออ หนึ่ง นะ
ที่คุณมาพูดบอกว่าเนี่ยแบบว่าอะไรนะไล่ที่โดยการทำน้ำท่วม
คุณอยู่เนี่ย คุณทำอะไรกันบ้างในที่ที่คุณอยู่

ฉันพูดคำหนึ่งนะบ้านฉันเนี่ยนะอยู่ริมคลองแม่น้ำแสนแสบ

ตกใจพี่เอ๊ะเป็นแม่น้ำทางอิตาลี ของแสนแสบอยู่ชิดลม

ฉันมองไปฉันเห็นขยะลอยทุกวันเพื่ออะไรอะอันนี้แล้วยังไงอันนี้คืออะไรแล้วก็จะมีนะ
เก็บเลยไปแล้วนะพอเก็บไปเลยนะ

โอเค พวกนี้มันก็สับเพล่ากันอย่างเงี้ยสมน้ำหน้ามาดูเจ้าหลงเจ้าหลงนี่
เจ้าหลงเจ้าหลงเจ้าหลงนะฮะ นี่เป็นหน้าหนึ่งลงหน้าหนึ่งเลยนะครับซื่อสัตย์นะครับเจ้าหลงหมารอนายนะฮะหน้าหนึ่งเลยอยู่ข่าวใหญ่กว่าน้ำท่วมอีก

เจ้าหลงเนี่ยนะครับหมารอนายที่จังหวัดจันทบุรีนะถูกรถ

ถึงด้านท้ายเป็นแผลฉีกขาดขนาดใหญ่คุณผู้ชม

เมื่อประมาณสักเที่ยงนะครับวันที่ ยี่สิบห้า กันยาที่ผ่านมานะครับ
ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานนะเหตุสลด มันไม่ยอมอยู่กับใคร
ที่เกิดขึ้นกับเจ้าหลงนะสุนัขรอนายนะฮะ
ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลทั้งเดือนนี้ทั้งเดือนเลยนะครับ
พบว่าเจ้าหลงเนี่ยถูกรถชนตายแล้วนะฮะ
ใกล้กับที่พักอาศัยหลับนอนนะฮะ ร่องกลางถนนสุขุมวิทสายจันทบุรีตราดนะครับ
ช่วงใกล้กับโค้งบ้านหนองขอนมหนึ่งนะฮะ
ตะบนคมบางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะฮะเรียกว่าปิดตำนานเจ้าหลง
นี่คือเจ้าหลงเนี่ยนะก็เป็นสุนัขที่เรียกว่าเขาอยู่บริเวณนี้มาสักพักใหญ่แล้วนะนานแล้วนะ
เป็นปีปี เป็นปีเพราะว่าเขาอะลักษณะเหมือนกับเขารอนายอะไม่ไม่รู้นายมาทิ้งหรือ
มันเหมือนรอเจ้าของพี่เพราะมัน หรือว่าเขาโดดลงมาก็ไม่รู้
มันจะเข้าไปนอนอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มารอตรงจุดนี้เหมือนจุดที่มันถูกทิ้งหรือว่ากระโดดลงมาจากรถสักอย่างเนี่ยพี่ไม่มีใครเห็น
เขาบอกตอนเช้าเนี่ยนะครับก็ยังมีชาวบ้านเนี่ยพบเห็นเจ้าหลงเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ตามปกติเหมือนทุกวันนะฮะ
โดยมีผู้คนแวะเวียนผ่านเข้าไปดูอยู่บ้างนะฮะแต่ไม่เหมือนกับช่วงที่เป็นกระแสข่าวเมื่อสัปดาห์ก่อน
เพราะว่ามีคนเนี่ยนะฮะเข้าไปเพื่อจะเอาไปอุปการะไปเลี้ยงดูจะหลงหนีเลยวิ่งหนีเข้าป่า
ปรากฏว่าล่าสุดนะฮะก็ถูกรถชนเสียชีวิตแล้ว
นั้นนะปล่อยแม่ ดีแล้ว เออ ไม่เอามาทิ้ง หรือว่ากระโดดไป อาจจะพ้นเพราะพ้น พ้นพ้นทุกข์ ใช่ไหม คน ที่ที่ช่วยเหลือคือ คืออย่างนี้พี่ที่
ที่เขาช่วยก็พวกป่าไม้มาทำเพลิงให้มันเพราะมันยังไม่ยอมอยู่บ้านใครเลย
เขาก็พอดูจากลักษณะนิสัยหรือการกระทำนี้ก็แปลว่ามันรอเจ้าของ มาเลี้ยง
คือถ้าเป็นหมาอื่นอย่างนี้มันก็ไปอยู่กับเจ้าของใหม่หรือว่าอยู่ที่ที่ให้อาหาร
อันนี้คือมาอยู่ตรงนี้เลยไม่ไปใช่ไหม
ก็นี่ไงก็เขาไม่อยากได้แล้วก็เอามาทิ้ง
ก็แค่นั้นพอเอามาทิ้งถ้าสมมุติว่ามันหนีมาเอง

จะบอกเลยนะเจ้าของเนี่ยนะเขาก็น่าเห็นเขาก็ต้องรีบมาเอาแล้วสิเพราะ

น่ารักเลี้ยงพอมันโตบางทีมันก็ไม่สวย

มันรักคนนี่มันรักไม่มีข้อแม้เลยนะ

เลี้ยงเป็นเกือบยี่สิบตัว ใช่

ตอนนี้คือเหมือนแบบมันต้องแยกโซนอะ

เธอรู้ไหมว่ามันแบบว่าเศร้านะ

ฉันเป็นคนหนึ่งฉันไม่เลี้ยงเลยนะ

ไม่ได้ทิ้งแต่ว่าพยายามแบบไม่ให้ไม่ให้มาโดน

เลี้ยงตัวหนึ่งแล้วอยู่มาวันหนึ่ง

มันกัดกันซะไม่มีดีเลยมันอิจฉา

เนี่ยส่งมาหลายรอบมากเลยนะ ว่า

ตั้งแต่ ทั้งคืนแต่ อันนี้ชื่ออะไรนะ พจนาถ

โอ้โหวันที่ฝนตกนี่มันหนักมากนะ
ตกใจไปหมดเลยนะกำลังนั่งคิดเลขอยู่ด้วย
ฉันนะกำลังดูละครอยู่

อะไร คิด

หน้าหนึ่งนะคะพาดหัวตัวรองนี่อย่าไปหลงเชื่ออะไรมาก

ค้นนะคนเข้าเมืองที่ใช่เมืองบุกโอมานกันไปเลยนะคะ
ก็ประสานกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่นู่นนะฮะ
ทลายแก๊งค้าประเวณีข้ามชาตินะฮะ
ช่วยมาได้นะฮะยี่สิบเอ็ดสาวไทย เยอะไหมนะ

ที่เขามีการลวงอ้างส่งไปเป็นหมอน
วดซึ่งจะมีรายได้เดือนละกว่าแสนนะฮะ

แต่พอไปถึงกลับถูกบังคับให้ค้ากาม

อันนี้ก็เป็นพวกที่ถูกจับนะพวกหลบ
พวกที่เป็นแบบอีตัวดีทั้งหลายนั่นแหละ

เขาบอกว่าให้ไปค้ากันตามริมถนนกันเลยทีเดียวนะ

เจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานกรุงเทพร่วมกับร่วมกันแถลงผลการจับกลุ่ม
กระบวนการค้ามนุษย์หลอกผู้หญิงไทย
ค้าประเวณีที่ตะวันออกกลางจำนวนห้าราย
ประกอบไปด้วยนางสาวสุภานันหรือว่าเก๋ยิ่งพิมาย

แล้วก็นางสาวนัทธนิชาหรือขนุนเนี่ย

ผู้ต้องหาใช่ นี่ที่รูปสองคนเมื่อกี้นะ
ตามหมายจับสารอาญานะฮะ

ในข้อหาสมคบกันตั้งแต่สามคนขึ้นไป
เพื่อที่จะทำความผิดฐานค้ามนุษย์ร่วมกัน
เพื่อที่จะสนองความไคร้ของผู้อื่น
และเป็นผู้จัดหา นางสาวลูกปลานะ
หรือว่าจับกลุ่มนางสาวรูปปางเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมานี้
ย่านมีนบุรีแล้วก็มีนายโอมา

อยู่ในระหว่างการติดตามตัวนะ
เจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลว่ามีหญิงไทยสามคน
ที่ถูกหลอกไปขายตัวที่กรุงมัสกัสประเทศโอมาน
โดยหญิงไทยได้ช่วย
ได้ขอความช่วยเหลือจากชาวอินเดีย

แล้วก็เข้าขอความช่วยเหลือจากสถานทูตไทยนะ

แล้วก็แบบนายจ๋าช่วยฉันหน่อยอะไรอย่างนี้
จนสามารถเดินทางกลับมาอย่างประเทศไทยได้
จากนั้นก็จึงเข้าแจ้งความร้องทุกข์นะฮะ

ซึ่งประสานไปที่เจ้าหน้าที่ที่ตำรวจโอมานเลยนะ
ก็เลยทำอย่างนี้เจ้าหน้าที่ของเรา
กับเจ้าหน้าที่โอมานก็เข้าไป
ทลายแก๊งนาค้ากามอันนี้อยู่ที่อพาร์ทเมนต์ชั้นหก

โดยทางแน่นอนโดยทางตำรวจแห่งชาติโอมาน
ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่เป็นร้อยนายเลยนะ

แล้วก็ได้ผู้หญิงที่ไปค้าประเวณีมา
ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนเนี่ยเขากระทำกันยังไงรู้ไหม
เวลานี้นะเวลาการหลอกลวงเนี่ยเขาจะหลอกลวงอย่างนี้นะ

รับสมัครหญิงไทยไปทำงานต่างประเทศ
โดยหลอกว่าไปเป็นหมอนวดในสปารายได้เป็นแสนกว่าบาท
แล้วก็ไม่ต้องออกเงินอะไรใดทั้งสิ้นนะฮะ

แล้วก็จะมีนางลูกปลาคนนี้เนี่ยนะ
ไปนัดกันไว้ที่สนามบินดอนเมืองนะฮะ
แล้วก็เอาตัวเครื่องบินไปให้ผู้ที่จะเดินทางไปโอมาน
แล้วพอไปถึงปั๊บโดนยึดพาสปอร์ตหมดเลย
แล้วมันก็บอกว่านี่พวกเธอนะจ๊ะ

พันหกร้อย มันเป็นคนที่นู่น

ก็ประมาณแสนหกหมื่นบาทนะฮะ
ดังนั้นบังคับให้ครับประเวณีตั้งแต่หนึ่งทุ่มไปถึงตีห้า
ไปยืนที่ถนนไม่ทำไม่ต้องทำค้ามเนี่ยเนี่ย

แล้วก็ต้องทำงานขายตัวอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือน
ไม่มีหยุดไม่มีวันหยุดขายไปเรื่อย

ความตั้งใจของเขาคือจะไปทำงานสุจริต
นางจะไปนวด โอ้ย เออ
เนี่ยขอร้องเลยทีเดียวนะอันนี้นะ
คือบางทีพี่อยู่เมืองไทยบางทีเงินเดือนไม่ถึงหมื่นไง

พอมันเป็นแสนมันก็ต้องคิดนะเอามาทำอะไรได้เยอะใช่ไหม
แล้วก็ไปเรียนนวดแป๊บเดียวหนึ่งคอร์สใช่ไหม
ก็เนี่ยเขาก็ตั้งใจจะทำงานไอ้พวกนี้แหละเลว
ผมเคยได้มีโอกาสคุยกับผู้หญิงที่ไปถูกหลอกไปทำอย่างนี้
เขาบอกไปถึงนะมันจับซ้อมมันจับแบบ

ถ้าไม่ยอมเนี่ยมันซ้อมซะเละเลยอะ
แล้ววันหนึ่งมันให้รับแขกทีเป็นสิบสิบคนเลย

ก็ต้องพยายามหาทางหนีเพราะอะไรอย่างนี้
นี่โชคดีนะยี่สิบคนนี้ ที่มีมี

น่ากลัวน่ากลัวจะไปอะไรจะไปแบบ
บางทีจะไปเสี่ยงโชคก็ต้องคิดคิดดีนะ

ผนังปิกาจู้ภาพตัวการ์ตูนดังปิกาจู้ในเกมโปเกมอนนะคะ
ถูกนำมาวาดรวมอยู่ในภาพวาดจิตกรรมสาผนัง
ฝาผนังพระอุโบสถวัดวังยายหุ่น
ฝีมือนักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์
ที่มทรนี่คืออะไรเจนจี้มทร
มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี
ก็อยู่ในกรุงเทพนะไปวาดที่สุพรรณนะฮะ
ซึ่งเจ้าอาวาสอนุญาตแล้วก็เผยว่า
เป็นการสอดแทรกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัย สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
ไว้ที่ฝาผนังจะได้เป็นประวัติศาสตร์

เขาก็ไม่ได้ไปรวมกับอะไรนะรูปเก่าเขาก็แยกออกมาเป็นแบบยุคสมัย

แต่ถ้ารวมร่างมันจะเป็นอีกตัวหนึ่ง

จะเป็นไรชูใช่ไหม คือก็ ถนัดนะ
คือฝาผนังวัดเนี่ยก็เป็นประวัติศาสตร์นะ
แต่ละยุคที่เราดูเนี่ยเขาก็จะมียุคต่างนะ

แต่ถ้าเป็นวัดนอกหน่อยก็จะเป็นเรื่องชาวบ้าน

แต่ก็จะมีเป็นแบบโดเรมงโดเรมอนอะไรอย่างนี้
แอบอยู่ตามหลืบตามซอกอะไรอย่างนี้ อีกอีก
สิบ ปีมาดูพวกนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์
เขาก็ทำเอาไว้เพื่อให้บันทึกยุคสมัย

ที่จะทำให้เด็กได้เข้าวัดไปยืนดู

ไปดูอะไรอย่างนี้อย่างน้อยก็แบบได้เข้าวัดกัน
อะไรอย่างเงี้ยเนอะก็เป็นความคิดน่ารัก
รักอะเนอะ อย่าเพิ่งฉันฉันกลัวเรื่องนี้

เดี๋ยวเหมือนเรื่องโขนเหมือนเรื่องทศกัณฐ์

เท้าผีกองกอย มี มันเป็นยังไงวะกองกอย ชอบชอบชอบ เคยได้ยินแต่ในในการเล่านะผีกองกอยกองกอยไม่เคยดูหนังไทย กองกอยหรือกองก๋อย
โบราณ เป็นยังไงอะมาช่วงหน้าเรามาดูผีกองกอยกัน มี กอย กองกอย อะเดี๋ยวกลับมาครับ โอเคนะครับมาเรื่องผีกองก๋อย
บอกว่าเนี่ยเป็นรอยเท้าผีกองกอยหรือผีโป่ง ไม่เคยเห็นนะ ในสว่างอภัยอายุสี่ปีนี่เป็นรอยเท้าผีกองกอยนะครับหรือว่าลุงแว่นนะฮะเป็นชาวภูบ่อบิดนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ หน้าตาเป็นไง
เป็นผู้ดูแลภูบ่อบิดอยู่เนี่ยจุดชมวิวแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเลยแห่งใหม่นะครับ
โพสต์ภาพรอยเท้าผีกองกอยหรือว่าผีโป่งในเฟซบุ๊คของคนเมืองเลยนะครับ
ว่าพบเห็นรอยเท้าผีกองกอยหรือผีโป่งภายในถ้ำดิน เขาเรียกถ้ำดินเพียงนะฮะ
บนภูบ่อบิดนะครับที่อำเภอเมืองเลยเนี่ยนะฮะ
ซึ่งหลังจากที่นายสว่างโพสต์ภาพลงไปก็มีผู้เข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากเลยนะครับ
โดยบางคนเนี่ยเข้าไปโพสต์ว่าผีกองกอยเนี่ยมีจริงเหรอ
บางรายก็บอกว่าเป็นเรื่องตลกนะฮะเป็นเรียกว่าขำกันใหญ่เลยเป็นที่ฮือฮาไปที่จังหวัดเลยเลย เนาะ
เขาบอกจากการสอบถามฮะ คนนี้หาว อินเรื่องผีมา อ้าวเหรอ
พอไม่เชื่อเรื่องอะไรนะมีอาการ ไม่ เขาไม่อยากเขาไม่อยาก รู้เขาไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อเราเชื่อพี่ก้องก้อยว่ามา
จากการสอบถามในสว่างเปิดเผยนะครับว่าตนเป็นผู้ดูแลบ่อบิดมานานเนี่ยนะ
ภูบ่อบิตเนี่ยนะครับประกาศว่าเป็นวรรณอุทยานแห่งชาตินะฮะ
นอกจากนั้นยังเป็นมะกุเทศพานักท่องเที่ยวนะฮะชมภูบ่อบิดด้วยนะครับ
เขาบอกว่าเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยได้มีการพานักท่องเที่ยวไปชมถ้ำดินเพียง
เมื่อเดินเข้าไปก็พบเห็นรอยเท้าลักษณะคล้ายคนตัวเล็กนะครับ
ผีกองกอยหรือผีโป่งเนี่ยมีสามเท้าอย่างเงี้ยสาม นิ้วอย่างเงี้ย เออเดินเล็กๆตัวเล็กๆเงี้ยก็แกก็ มีสามนิ้วนิ้วแบบคน เนี่ยแหละแต่เป็น สามนิ้ว
แล้วก็นำภาพเนี่ยไปให้พระอาจารย์ท่านหนึ่งที่เคยเห็นนะครับ
แล้วพระก็บอกว่าเนี่ยเป็นรอยเท้าของผีกองกอยจริง
นี่จันทราเธอส่งมาเยอะเยอะนะ
เป็นแฟนรายการขอบคุณคุณจันทามากดูจริงดูจังมันน่าจะมีจริง

จันทาส่งเยอะนะจันทา

บ้าไม่แล้วทำไมเปลี่ยนชื่อล่ะ

จันทาบอกสิเป็นสองคนหรือเปล่าหรือคนเดียวกัน

เคยเห็นผีกองกอยเนี่ยรอยเท้าผีกองกอย

อ่านข่าวต่อเดี๋ยวนี้

นายสว่างนะฮะก็มีการกล่าวต่อนะครับ

แต่มีขนาดเล็กกว่าลิงหรือว่าลิงลมนะฮะ

หรือว่าโพรงไม้ออกหากิน

ถ้าเห็นแล้วมั่นใจได้เลยว่านี่เป็นผีกองกอย

ไม่ใช่สัตว์เพราะเขาพูดได้
แต่จะพูดอะไรที่ตรงข้ามกับความจริงเสมอ

อะไรอย่างเงี้ยมันจะพูดอะไรตรงข้าม

ถ้าคุยกับผีองกอยเราต้องรู้ว่ามันจะพูดตรงข้าม

แต่ส่วนใหญ่นะฮะจะเห็นแต่รอยเท้ามากกว่า เขาบอกส่วนใหญ่จะเห็นแต่รอยเท้าไม่ค่อยเจอตัวหรอกนะครับ สวย

ไม่ได้ยินคำนี้มานานแล้วนะผีกองกอย ผีกองกอย
กองกอยนะเดินถอยหลังตัวเล็กเหมือนลิง
ตัวเล็กกว่าลิงเดินถอยหลังเวลาพูดอะไร

เสือกพูดได้อีกไปเรียนมาจากไหนอะ ไม่รู้เหมือนกัน
เคยเห็นแต่ตัวใหญ่เดินนำหน้าแต่ว่าพูดไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยตรงกับความเป็นจริง
คือ นั่นแหละก็ว่ากัน มดดำ

แล้วไงแล้วอีผีนี่มันแบบโตขึ้นมาแล้วมันไปเรียนมันไปฟังใครพูดมามันถึงได้
มันเป็นผีมันรู้ทุกเรื่องแต่มันพูดตรงข้ามกับความจริง
ก็พูดอะไรก็ตรงข้ามกับความจริงเสมอความจริงคือยังไงอะ
หนาวอุ้ยร้อนร้อนฉันร้อน

เออน้ำท่วมบอกน้ำไม่เห็นจะน้ำท่วมเลย
เรียกมันมามันจะต้องชมฉันตลอดเวลา

กองก๋อยอะไรของแก กองกอย
โอ้โหรำคาญเพอร์เจอร์
อันนี้อันนี้ควรหรือไม่ควรเลย พระบี้นะฮะ

เป็นเรื่องแล้วกลายเป็นประเด็นดราม่า

เลขห้าก็ดูดีนะคะผีกองกอยผมหยิกอะ
คนนี้รู้จักอีก ผมหยิกด้วยเอ้าผีกองกอยผมหยิก

จริงเหรอ ผีกองกอยคุณเป็นผีกองกอยใช่ไหมคุณพูดไม่ตรงกับความเป็นจริง
ใครที่เห็นรูปพระบี้ที่อุ้มลูกสาวเป่าเป่าเป่านะคะ
ก็เป็นกรณีเลยเพราะว่าก็บอกกันว่าเหมาะสมหรือเปล่า
มีผู้มาแสดงความเห็นกันมากมายในที่เขาโพสต์เนี่ยนะคะ
ว่าบวชเป็นพระแล้วควรจะตั้งใจศึกษาพระธรรม
แล้วนั่งก็น่ารัก จะตายโอ้ยมายูมันดื้อตอนนี้มันซนพี่อะไรก็ไม่รู้อีกอีกอีกอีกพูดคำนี้อีกอีกทั้งวันเลยอีกอีกอีกอีกไม่รู้อีก อีกแล้วก็แผดแผดทั้งวันอะ เออไม่ให้ไงแต่ก็อะแผดแผด แล้วก็ลงไปนอนร้องไห้อย่าง เงี้ย เออวันวันไม่เห็นจะพูดเลยยาวๆเลยอะ มันโต มันโต เอาอีก iPad เอา iPad อีก อ๋อ พูด สั้นนะลูกแก iPad เอาอี กเอา iPad อีก เดี๋ยวสิ อะล่าสุดนี้นะคะผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปทางพระสงฆ์นะคะองค์หนึ่ง
ซึ่งก็เป็นพระนักปฏิบัติเป็นเป็นพระนักกิจกรรมเนี่ยนะก็บอกว่า
ได้กล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่าถามมาก็ตอบให้นะเรื่องนี้

คือผิดและบอกไว้เหมาะสมนั้นก็ใช่
การที่พระอุ้มลูกสาวท่านด้วยความรักฉันบุตรธิดานั้นถึงอาบัติ
ก็เป็นเพียงกฎที่เล็กน้อยที่สุดของพระสามารถปรงอาบัติได้
คือไม่ได้ปราชิกไม่ได้ขาดจากความเป็นพระนะคะท่านผู้ชมค่ะ
มีลักษณะนี้สมัยพุทธกาลนั้นรวมถึงการที่เวลาโยมแม่ไม่สบาย
พี่สาวไม่สบายอย่างนี้เราพระต้องไปปฏิบัติ ไปไปปฏิบัติเนี่ยได้
พระก็ต้องไปช่วยพระทำนู่นนี่นะฮะ
ไม่ได้ถือเป็นโทษหนักหรือว่าเสียหายใดนะคะ
กับผู้หญิงนั้นมีข้อห้ามชัดเจนว่าถูกเนื้อต้องตัวกันไม่ได้
นั้นกรณีที่จะเกิดพระเกิดความกำหนัดที่จะเสพกาม

อันนี้แม้ว่าที่เกิดเป็นเด็กไร้เดียงสา
ท่านก็ปรับอาบัติได้ถึงจะเป็นสังคาทิเศษ

นี่เขาก็พระท่านก็ชี้แจงมาอย่างนี้ใครมีอะไรก็ว่ามา

ฉันเคยเห็นคือตอนที่โยมแม่เอาไปไปเยี่ยมพระเนี่ย

แล้วไม่จับ แต่ไม่จับเอาไปดูเนี่ยมี ไม่ได้จริงๆแล้วไม่
เดี๋ยวนี้อยู่ในยุคนี้ต้องทำใจทุกเรื่อง

ขอดูกุ๊บกิ๊บไอจีกุ๊บกิ๊บนิดหนึ่งนะครับนี่นะฮะเอามาแชร์ให้ดูค่ะนะฮะคนโตแล้วก่อนทำต้องคิดมาอย่างดี
เจ้าอาวาสที่วัดก็บอกว่าได้เราคนต่างศาสนาก็เชื่อตาม
ไม่มีความเห็นทุกอย่างต้องถามผู้รู้แต่ที่แน่ๆเรารู้ว่าเราเห็นแต่ภาพสวยงามของความรักบริสุทธิ์

ศาสนาควรเป็นแหล่งศูนย์รวมของความเมตตาเอ็นดู

ชาวพุทธคงไม่ต่างจริงไหมคะ จงเม้นอย่างมีสติอย่าใส่อารมณ์ทำให้เรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเกิดหนูบริสุทธิ์แล้วคะ
เดี๋ยวผมร่วงกุ๊บกิ๊บ ใจเย็นกุ๊บกิ๊บ กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ นี่ไงผมร่วง ไม่ สิ ทำไมไม่ไม่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมในยุค

ต้องโทษคนตัวเองหมดทุกเรื่องราวเลยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
ดังนั้นเนี่ยพอมาถึงในยุคนึง
โลกโลกแห่งไฟเบอร์โลกาพิวัฒน์ต่าง

กันไปหมดถ้าคิดกันแบบนี้ต่อไป

ไม่ต้องนี่ก็แก้กันแล้วคนอเมริกันก็แก้

อะไรต่ออะไรคือก็แก้หมดแล้วไง
ตอนนี้เรากำลังจะเสพสิ่งนั้นมาทั้งหมดทุกอย่าง

สรุปว่าคนอย่างพวกเราที่อยู่นะตรงนี้
ต้องเข้าใจสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่แล้วใช่ไหม
เราต้องทำใจหมดทุกอย่างแล้วใช่ไหม
กับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมาทั้งหมดทั้งปวง
นั้นเราจะไม่มีจารีสประเพณีใดทั้งสิ้น
เราไม่มีกฎของธรรมกฎของสงฆ์
เราจะไม่มีอะไรซึ่งเราไม่ต้องเคารพแล้วใช่ไหม

คือต่อไปนี้เราจะต้องยอมรับสิ่งทั้งหมดทั้งปวงแล้วใช่ไหม

เราก็จะได้ทำใจซึ่งเรากำลังทำใจอยู่มาตลอดทุกเรื่องราว
ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมศิลปะหรืออะไรก็แล้ว

แต่ต้องขอบอกอย่างหนึ่งว่าคนในยุคอย่างเราเนี่ย
ก็ยังดำเนินการต่อไปในการที่จะอนุรักษ์ทุกเรื่องราว

เราเราสามารถจะเริ่มทำใจกันได้หมดแล้ว

นี่ก็เป็นมุมของคนที่เขาอยากจะอนุรักษ์
อีกมุมหนึ่งก็รู้สึกว่าฉันก็เป็นคนรุ่นใหม่ก็อย่าไปคิดอะไรกันมากอะไรอย่างนั้น
แต่อันนี้ผมว่าอันนี้นะผมเข้าใจนะ

แต่ถ้ารู้ก็อย่าทำถ้าไม่รู้ก็ว่าไป แต่รู้แล้วก็ต้องไม่ทำ เพราะอะไรไหม ถ้าเกิดเราคิดกันได้แบบนี้

วินัยก็ย่อหย่อนไปเรื่อย กลางคืนพระหิวข้าวอ๋อกินข้าวแล้วเดี๋ยวมาปรงอาบัติเอา ใช่ใช่ ซึ่งนี่นะอย่างอย่างเวลาเราไป

เราไป ไปปฏิบัติธรรม ได้เขาบอกไม่ต้อง

แบบว่าเด็กสองคนเป็นพี่น้องกันตัวเล็กอย่างนี้แหละ

เวลาเข้ามากราบพระเนี่ย

ท่านก็แค่แบบว่าเจริญพรแค่นี้เฉย

แต่ถ้าคุณจะเป็นสมัยใหม่ก็เชิญนะคะ

เอออะกับเมียนี้

อย่างมากแกก็บวชอยู่เจ็ดวันห้าวัน

เพียงแค่นี้ทนไม่ได้จะทนอะไรได้

และสิ่งที่ทำมาก่อนหน้านี้ล่ะไม่น่ากลัวใช่ไหม

เราจะทำใจทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคนี้

จากคอลัมน์ชื่น ชีวิต อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด
เรามารู้เรื่องแบบนี้กันเลยดีกว่า

เพราะว่าพอเก้าสิบแล้วหูมันจะตึง

ขอรับชื่นชีวิตค่ะหน้าเจ็ดไทยรัฐ
นักวิทยาศาสตร์อเมริกันตรวจพบว่า
หูคนเราเนี่ยจะเสียอย่างรวดเร็วเมื่อมีอายุถึงเก้าสิบปีแล้ว

เวลาพูดอะไรก็ฟังไปอีกเรื่องหนึ่ง

ซ้ำผู้ที่อายุมากขนาดนี้ยังไม่ค่อยใช้เครื่องช่วยฟัง
นี่ซื้อไปแปดหมื่นไม่ใช้

แกรำคาญคนแก่แกรำคาญ

แล้วก็พูดแกก็ได้ยิน ไม่เอาอีก ไม่เอา

เออนางก็แข็งแรงเนี่ยหูแบบนี้ซื้อไปแล้วนะตั้งแปดหมื่น

อย่างดีเลยนะอย่างดีสุดเนี่ยแสนสองโอเค
ทั้งที่เป็นเรื่องสำคัญนะเป็นเหตุทำให้ โดนถูกตัดขาดจากสังคม
เหมือนกับอยู่ตัวคนเดียวในโลก
เกิดความซึมเศร้าสมองเสื่อมพิการทำการงานอะไรไม่ได้
ลงเอยด้วยการกลายเป็นง่อยในที่สุด
ดังนั้นวารสารวิชาการโสดสนาสิกเนี่ยของสหรัฐก็ได้เผยว่า
ผู้ที่มีอายุเกินเจ็ดสิบปีจะเกิดหูตึงมากกว่าสองในสาม
และหากสูงเลย แปดสิบห้า ปีก็จะเพิ่มมากเป็น ห้า ใน แปด คน
การศึกษาได้ทำกับกลุ่มคนในจำนวน หกร้อยสี่สิบเจ็ด คนนะคะ
ซึ่งอยู่ในระหว่างอายุ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยหก ปี
พ่อเราแปดสิบเอ็ดแม่เราแปดสิบ

มีคนบอกว่าคุณนายม้าอย่าเครียดมากเลยเดี๋ยวไม่สวย
จริงฉันสวยอยู่แล้วเพราะฉันมีหมอดี
แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้สังคมของคนเราที่อยู่เนี่ยมันไม่สวยแล้วมันเริ่มไม่สวยแล้ว แค่นั้นเอง อืมอืม อ้าว

ต้องลงดิเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงลง

เก่งนะฮะน้องเก่งนะโพสต์ขอโทษนะฮะถึงกรณีที่

ลงมาอะไรนะเหน็บแนมนะ

คู่โขนนะโอเคเดี๋ยวกลับมาครับ

เล่ามาอ้ำองค์ลง
ต้องเล่าเลยทีเดียวเชียวนะคะ

สำหรับซุปตาใจบุญนะคะ
อ้ำพัชราภา
ที่รักน้องหมามากเป็นชีวิตจิตใจ

ตามหาบ้านให้น้องหมาอยู่บ่อยกันเลยทีเดียวนะคะ
ล่าสุดเนี่ยสาวอ้ำเขาก็โพสต์นะฮะ
ตามหาเจ้าของน้องหมาที่หลงทาง

แต่จู่ก็เจอเหรียญคีย์บอร์ดนะฮะ
ที่ไม่รู้การละเทศะเข้ามาคอมเมนต์
หาเรื่องแขวะเรื่องการใช้เงินของเธอ

เห็นปุ๊บจัดปั๊บเลยทีเดียวนะคะ

ตอบนะตอบกลับไปเลย
ว่าทำไมต้องเบา การใช้ชีวิตด้วยคะ
เงินหาเองไม่ได้ของขอใคร แยกแยะให้เป็นคงจะดีนะคะ
นี่ก็เบาเลยนะแต่ลึกซึ้ง
น่าเจอคำแม่เข้าไปนะถึงกับรีบลบตัวเองออกจากไอจีเลยทีเดียวนะฮะ
ประโยคเบาแต่เจ็บจี๊ดถึงใจกันเลยทีเดียว

คุณอ้ำเขาใช้ของแพงมั้งคงไปหมั่นไส้มัน
อิจฉาอยากจริงตัวเองอันนี้ฉันบอกตามตรงนะ
พูดกันตรงแต่จะมีปัญญาหรือไม่เท่านั้นนะ จริงไหมมัน
ด้วยความที่หลงหลงวัตถุในยุคนี้มันเป็นยุคสังคมของการหลงวัตถุ

ทีนี้พี่คิดว่าเราจะตั้งสติยังไงในการใช้แบรนด์เนมไม่ให้แบบเดือดร้อนเราควรจะทำไงสมมติ

กระเป๋าหวายเนี่ยใบละไม่กี่เท่าไหร่
เออเป็นกระเป๋าหวายอย่างนี้ใส่เครื่องอุปกรณ์แต่งหน้า ทำงานใหม่ยังไม่ใช้
ไม่มีกระเป๋าหวายใส่เครื่องแต่งหน้าอุปกรณ์แต่งหน้ากับเครื่องทำผมเนี่ยใส่กระเป๋าหวายอะ

แต่ก่อนที่ถึงตรงนั้นเนี่ยเป็นกระเป๋าตกปลา
อ๋อมันจะเป็นชั้น เป็นชั้น ก็เก๋นะ ก็จะมีเขาก็ชั้น
ก็จะมีแบบว่าความคิดอ่านอันนี้แหละก็เป็นคนมีสมอง

แล้วกว่าจะมาใช้แบรนด์เนมเนี่ยนะขอร้องเลยนะใบแรกเนี่ยนะ

ใช่เพราะมันสวยแต่ว่าถ้ามันแพงก็อย่าไปใช้
เธอลองคิดดูสิแล้วพอไม่มีตังค์
อยากจะใช้แบรนเนมก็ไปซื้อของปลอม

ไปเช่าก็มีด้วยนะเดี๋ยวนี้ต่างนานาก็
ก็พยายามทำงานให้มีเงินแล้วก็มานั่น
ก็จบไม่ต้องแล้วไม่ต้องไปอิจฉาคนอื่นเขา
เขามีตราบใดที่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบมันก็เป็นทุกข์

คนรวยเนี่ยนะขอร้องเลยนะเขามีเจ็ตส่วนตัวเนี่ยเขาบินนะ
สมมุติถ้าบินเช้านะไปถึงอิตาลีเนี่ย

แค่นี้นี่คือคนรวย
และขณะที่เขาลงไปจากเครื่องเนี่ยเขามีรีมูซีนจากร้านเนี่ยนะมารอรับเลย

ที่เมืองไทยเนี่ยแบบระดับแบบรวยมากเลยนะ

แต่แกซื้อเหมือนแบบติ๊กนั่นน่ะติ๊กขนมจีบซาลาเปา
เพิ่มเข็มเพิ่มเข็มเพิ่มเพชร

เขากำไรขายอะไรนะเป็นพันล้านต่อปี

สุดยอดเลยอะเนอะ
ต้องทำงานหนักนะแต่คนพวกนี้ทำงานหนักมากนะ

เคยไปทำงานฉันเคยไปแต่งหน้าคนมหาเศรษฐีพวกนี้นะ

อันนี้ล่ะห้าตังค์สิบ
อยู่ตลอดเวลาแล้วก็คิดคิดแล้วก็ต้องอย่างนี้
นึกออกมากว่าเขาจะได้เป็นแบบกำไรวันละยี่สิบล้าน

แรงไว้ก่อนฟังเรื่องนี้เพราะเดี๋ยวพี่ต้องมี
ไม่ละ ไม่ละไม่ละคนนี้เรื่องนี้เขา เขาชัดเจน
โอเคมาถึงเรื่องของคุณเก่งทัชยะนะครับ

ปมแต่งเพลงฉ่อยยันไม่คิดลบหลู่วัฒนธรรมเดิม

แต่หลังจากที่มีดราม่าออกมานะครับว่าความไม่เหมาะสมนะของการที่จะใช้ยักษ์หรือทศกัณฐ์เนี่ยนะ
มาแค่ขนมครกบ้างหรือไปเล่นโกคาร์ดหรือไปอะไรก็แล้วแต่

แต่ว่าคุณเก่งในฐานะที่เป็นคนที่เล่นมิวสิกวิดีโอนี้
ถึงเป็นหนึ่งก็แต่งเป็นเพลงฉ่อยนะครับ
ก็เขียนมานะครับบอกว่าตอนแรกเลยนะตอนแรกเขียนบอกว่า
จารีดแบบแผนประเพณีต้องอย่างโน้นต้องอย่างนี้
จำไว้ขุดกันเข้ามาทั้งรุ่นย่ารุ่นปู่
แม่ครูแม่อะไรนะแม่ครูแม่ครูผู้ใหญ่
เบื่อหน่ายเต็มทนคนล้าหลังโลกมันแคบจางรู้ไหม
ไทยจะไปยังไงเดินหน้าถอยหลัง
วัฒนธรรมจะพังรู้ไว้ตายไปเอาไปด้วยนะคุณปู่คุณย่า
หนูจะช่วยพาไปเผาให้เอชา
อันนี้คือคืออันนี้ นี่เฮชาเฮชาชาชาชาโคตรพ่อโคตรแม่
หน่อยแม่ เสร็จ
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่า
ก็มีอีกครูเพลงเรียกว่าเป็นเป็นครูโขนนะฮะแล้วก็ผู้ที่เป็นผู้ใหญ่นะครับ
หลายท่านเนี่ยออกมาแล้วก็มีการแบบว่าออกมาพูดนะว่าทำอย่างนี้ได้ยังไง
บางท่านก็จะแต่งเป็นเพลงฉ่อยออกมาบ้างหรือแต่งเป็นกรอนมาโต้มาว่า
ก็เหมือนกับว่าประมาณว่ารู้แต่เปลือกแต่อย่าเสือกมา มาพูด
ก็จะมีลักษณะอย่างนี้ออกมาอีกหลายท่านเลยนะฮะ
จนคุณเก่งเนี่ยก็ได้มีการออกมาขอโทษแล้วนะครับ
คุณเก่งทัชยะนะฮะขอโทษจากใจนะครับ
หลังแต่งเพลงฉ่อยมอบให้ไดโนเสาร์เต่าล้านปี
รับนะฮะทำไปเพราะเป็นผลความกดดันนะที่ได้รับจึงไม่ได้คิดให้รอบคอบซะก่อน
จากกรณีคุณเก่งแต่งเพลงฉ่อยมอบให้กับไดโนเสาร์เต่าล้านปี
พร้อมวักทองพร้อมวักทองนะฮะตายไปเอาไปด้วยนะคุณปู่คุณย่าทั้งหลาย
สืบเรื่องมาจากปมดราม่าเอ็มวีเที่ยวไทยมีเฮนะครับ
ทัชยะปฐุมวันนะครับ
ของคุณเก่งได้มีการเขียนข้อความขอโทษ
เกี่ยวกับการเขียนเพลงฉ่อยดังกล่าวพร้อมยืนยันว่า
ไม่คิดจะรบหลู่วัฒนธรรมดั้งเดิมแต่อย่างใด
ส่วนสาเหตุที่กระทำชิ้นนี้ออกมา
เป็นผลจากความกดดันที่ได้รับจากทุกวัน

สุดท้ายขอโทษอย่างบริสุทธิ์ใจจริงๆครับ

ตัวพี่ออสไปขอโทษครูแล้วไปรับแล้วก็มาแก้แล้ว
จริงมันก็น่าจะโอเคไปตรงจุดนั้นแล้วนะ

แล้วว่าก็ลงสวยแล้วว่าต่างคน ต่างฟังกัน ก็อืม

ก็เลยยังไม่จบนะ
พี่ม้านิ่งมากนะคะอันนี้ น่าจะจบแล้วน่าจะจบแล้วนะ
ขอเสนอหนึ่งในสามีของพี่ม้านะคะ

หนึ่งในร้อย อาร์ตพศุตม์ ยังไงฮะ
เป็นข่าวออนไลน์ท่านผู้ชมค่ะข่าวออนไลน์
เขาบอกผีกองก๋อยหัวเข่าไม่มีลูกสบ้า
แล้วมันเดินได้ไง เดินไงวะ
คือตอนนี้มัน มันเยอะไปหมดแล้ว ไม่รู้ว่าตัวจริงเป็นยังไง
เดินถอยหลังพูดไม่ตรงกับความเป็นจริง
มีสามนิ้วตีนมีเท้ามีสามนิ้วตัวเล็กเท่าลิง
อันนี้เริ่มผมหยิกแล้วก็อะไรนะหัวเข่าไม่มีลูก สะบ้า ไม่มีลูกสะบ้า

รูปร่างหน้าตาไหนใครช่วยเขียนออกมาหน่อย
นี่คนนี้นะฮะไปถ่ายภาพสุดสยิวกิ้วกับคุณนิกกี้นัชัดที่กลางสระน้ำเลย
พี่ม้าคะ โอ้ยอันนี้มันเป็นทะเลหรือสระ เห็นตั้งนาน เห็น ใช่ ไม่แล้วแล้วคุณอาร์ตอยู่ข้างหน้าด้วยนะ ฮะคุณอาร์ตอยู่ข้างหน้านะ เขาบอกว่าเขาหยอกล้อกัน
เขาหยอกล้อกันหนุ่มอาร์ตพระสุทธิ์นะคะนี่ไม่นาน
นี่เองนะคะภาพนี้มีภาพคู่สุดสยิวกับน้องรูปหนุ่มรุ่นน้องนิกกี้ณฉัตรกอดกันหวานฉ่ำกลางสระน้ำ

ภาพที่เห็นนั้นเป็นแค่หยอกล้อกับน้อง
แล้วก็ยังชอบผู้หญิงเหมือนเดิมหัวใจตอนนี้ยังโสด

แต่คุยแค่คนเดียวยังไม่พร้อมเปิดตัว

โกรธยิ่งกว่าเรื่องเก่งอีกนะเนี่ย
นี่พี่ม้าเขามี plan จะถ่ายแบบเซ็กซี่กำลังฟิตหุ่นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวต้นปีหน้าไม่ได้เซ็กซี่มากครับแค่เป็นแนวสปอร์ตเล็กน้อย
โอ้ยเห็นหมดแล้วเรามีไลน์กรุ๊ปกัน

นี่เอาปากกาเมจิกขีดป่ะเนี่ย ไม่
ไม่ของ แท้ ของจริง จับ มาแล้ว เป็น ไม่เชื่อหรอก
จับมาแล้วด้วย

จนนี่ ใน ข่าวผู้หญิง ข่าวผู้หญิง ในระหว่างนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดดูอยู่แล้วรู้ว่า
มีใครเคยเห็นบ้างอยากรู้จริง

นะผีกองกอย ยังไม่จบอีก วันนี้
นี่เพื่อนผมเองคนนี้คุณนกเรียนมาตั้งแต่สมัยเด็กนักเรียนเลยเนี่ย
ไปทำงานที่นู่นเลยไปตั้งรกรากอยู่

เล่ามาอีกเล่ามาอีกซันฟานร้อนมากแล้วไง

นี่ฉันอยากรู้จังเลยเก่งเวลาเข้าไปทำอะไรอย่างนี้
ไปไหว้ครูอะไรเปล่าก็ไม่รู้เนอะ ไหว้ไหว้ไหว้ไหว้

หลังจากก่อนหน้านี้มีกรณีดราม่า

วิริธิภา
ลง รูปเพื่อน ซี อ่านยากยาก

นะคะอวดแก้มก้น

ไปงานปาร์ตี้วันเกิดของสาวนางเองแล้วแหละ
จนสาววุ้นเส้นต้องรีบหลบออกไป
เพราะว่าไม่อยากให้เป็นประเด็นคืออันนี้ก็เป็นวันเกิดก็วัน ลอนเจอรี่ลอนเจอรี่
ก็ใส่ชุดชั้นในกัน เออ lingerie ล่าสุด อ่านว่า lingerie นี่นี่นี่
ถ้าเพียงกอยมี จริงมีรอยเท้ามีข้อมูลรายละเอียดมีนะจะจะมีคลิปนะนี่ไง
เออเอาเหอะยังไงก็เอาเหอะ ล่าสุดนะสาวเจนนี่ซึ่งไปร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์แห่งหนึ่งที่โรงแรมหรูจังหวัดภูเก็ตนะฮะ
ก็ได้โพสต์ภาพขณะสวมชุดว่ายน้ำอวดหุ่นแซ่บริมทะเลไปดู
แหวกไหมแหวกนะ ทะเล เจ้าตัว เองคงไม่มีใครเข้ามาดราม่าแล้วเนอะนี่ไง
สวย ทะเลก็ใส่ชุดนี้ถูกแล้วล่ะ นี่ไปขำๆ แล้วไง
แต่นี่มันดูเป็นชุดใหญ่นะเหมือนชุดโชว์อะว่ายน้ำอาจจะ นี่นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะ นี่ไง
กำลังกายสุดฤทธิ์อะไร
หลังมันจะกลวงเอาไว้ใส่ไส้เดือนไว้กินค่ะ

มันมันก็กวงเอาไว้ใส่ไส้เดือน

เหมือนตัวไอ้นั่นไหมในหนังเรื่องไอ้นั่นน่ะ

หน้าตาน่าเกลียดมากเลยเธอต้องชอบ

ไหนบอยไหนเพิ่งทราบอะไรป๊อกอะไรยังไง ยังไม่จบยังไม่จบนี่

ผมว่าไม่น่าจะใช่เป็นสาเหตุแล้วก็เป็นเหตุผลอื่นมากกว่านะ

ส่วนตัวผมเองก็ทราบว่าคุณป๊อกมาร่วมงานด้วยก็บอกเพิ่งรู้นะฮะ
แล้วก็มาไม่ได้เพิ่งจะรู้เหมือนกัน

นักข่าวถามต่อคนยังจับโยงอยู่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็เป็นเรื่องปกตินะฮะไม่มีอะไรครับเป็นเรื่องธรรมดา
นักข่าวถามต่ออีกแต่เรายังคุยกับป๊อกปกติใช่ไหม
ใช่ครับเราเคยเจอกันแล้วพอดีว่าเจอกี้แล้วก็เจอคุณป๊อก

นักข่าวถามต่ออีกจะมีถามมากกี้ไหมว่าทำไมป๊อกไม่มา
คงไม่มากขนาดคงไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
ไม่ได้เป็นประเด็นซีเรียสอะไรขนาดนั้นครับ
นักข่าวถามอีกโอกาสหน้าจะมีร่วมงานกันไหม
คุณบอยตอบถ้ามีก็ยินดีเลยนะครับ
นักข่าวถามอีกมีโอกาสนัดกันไปแฮงเอาท์ไหม คุณคะ
แฮงเอาท์ เขาก็เคยเป็นอยู่ในกวนกันเดียวกันไง
ยังไม่ได้นัดไปไหนเลยครับตัวผมเองยุ่งมาก
นักข่าวถามอีกหลังจากนี้จะมีโอกาสเจอกันอีกไหม

นักข่าวถามอีกมากกี้มี ไลน์มา บอกว่าป๊อกจะมา ฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อยคุณนะเออ
เขาก็บอกไม่ทราบส่วนตัวไม่ได้คุยกับมากกี้มานานแล้ว
นักข่าวก็เลยเหนื่อยก็เลยถามคำสุดท้ายแล้ว
กลัวคนจับประเด็นไม่ถูกกันเหมือนก่อนหน้านี้ไหม

แบบว่าไม่มานู่นนี่นู่นนี่กันอีก
คือถ้าเรามีแฟนเราก็ทิ้งเพื่อนพี่เป็นไหม

คุณแองจี้คุณมองประเด็นนี้ยังไงไหนคุณบอกสิ

ว่าคุณป๊อกไม่มาเพราะคุณบอยมาหรือเปล่า

ในมุมของคุณคุณคิดว่าคุณป๊อกไม่มาเจอคุณบอยหรือเปล่า?
งานอะไรเขาเยอะธุรกิจเขาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ แต่คุณบอยเองก็ไม่ได้เลี่ยง

ไม่ได้จ้างถูกไหมคะบางคนต้องแล้วแต่เกรดบางคน
ราคือไปเอาของฟรีไปเอากิฟไวเชอร์ไปเอากิฟไวเชอร์

บางคนก็ไปรับงานรับเงินมาบางคนก็เป็นพรีเซนเตอร์
อีกคนก็แค่ได้รับเชิญมาเป็นไฮโซเซเลปอะไรอย่างนี้

ตอบได้ดีนะเลี่ยงประเด็นเขาได้ดีมาก

เพลงมาแล้วเหรอเนี่ย เพลงมาแล้วจบเอ้า
นี่มากกี้เข้าไปเปิดฟิตเนสเนี่ยไหนก็ตอบเลยซึ่ง
ซึ่งไม่ได้หุ้นกับป๊อกหุ้นกับพี่คนนึงชื่อซาร่า

แล้วก็ตอนนี้คนที่เกี่ยวข้องคุณป๊อกนี่ก็คือ

กลางเมืองเขาบอกเขาไปแพงตรงนี้
แต่เขาทำแค่๓ห้องเท่านั้นเองเล็ก

อยากจะต่อยอดตรงนี้นี่ป๊อกนี่ป๊อกป๊อกดู
ป๊อก เห็นไหม พี่ ดี ไม่แน่นอนพี่ เขาไม่ทำอย่างนั้นถ้าเขาไปเขาไปเขาติดธุระแน่นอนครับพี่ ชัวร์ค่ะ รูปนี้แล้วเป็นคนดีแน่นอนเลยครับ โอ้อาร์ต ไม่ทำใช่ไหม ชัวร์นะ ติดธุระนะ มากกี้เอ้ยไม่ใช่มากกี้แอนจี้ เป็นคนดีแน่นอนเลยค่ะหนูเชื่อเลยค่ะ หล่อนนี่มันลื่นจริงๆเลย
นำเสนอไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีข่าวคืบหน้าเรื่องฟิตเน็ตของมากกี้ว่า

แต่ย่านชิดลม บุ๋มปนัดดาจะไปหุ้นกับเขาไหม

เดี๋ยวเราจะไปเรื่องราวสถานการณ์น้ำท่วมนะฮะ
ยกก็สั่งเร่งช่วยระบายน้ำกันเลยทีเดียวนะคะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ